มีงูเลื้อยมาตัดหน้ารถนะคะ
โอ้โหตัดหน้ารถจริง
มันมาจากไหนมันเลื้อยผ่านหน้ารถไปเนี่ย
ผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้เธอก็โพสต์เอาไว้นะคะว่า
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าหลังจากแจกโรงทานเสร็จนะคะ
ขึ้นมาทำไมแบบนี้มันจะใช้เรื่องที่โชคลาภกำลังจะมาหาหรือเปล่า
ชาวเน็ตก็สงสัย หลายคนก็อยากรู้อยากรู้อะไร
อะอยากรู้ทะเบียนรถนี่แหละค่ะคุณ
มาค่ะทั้งชาวเน็ตทั้งคุณผู้ดูทั้งหลายมาดูกัน
เจ้าของรถเขาก็ตอบไปเลยว่าหมายเลขทะเบียน
และเขาเชื่อว่างูมาแบบนี้มาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
แต่ว่าเอาจริงนะดิฉันว่าจอดรถใต้ต้นไม้ไหม
งูมันเลยแบบตกลงมาใส่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้
แต่ว่าก็ระวังนะเพราะว่างูเล็กก็สร้างความตกใจได้
ถ้าเกิดว่ามันเลื้อยเข้ามาทางช่องแอร์ทำไงอะ

เพราะว่างูมันตัวเล็กมันสามารถลอดช่องแอร์มาได้

โอ้งูลอดช่องแล้วก็ลาดกะทิมีน้ำแข็งหน่อย

เราเล่าเรื่องงูให้เป็นเรื่องของกินได้อะ
แต่เอามันน่ากลัวไหมถ้าเป็นคุณคุณเจองูเลื้อยอยู่หน้ากระจก

งั้นเราก็รีบผ่านไปจากเรื่องของงูแล้วกัน